แต่ที่นี่สิคะเจอถึงสองตัว

เรียกว่ามาแบบคู่หูชูชื่นกันเลยล่ะค่ะ
ใครโสดปิดตาดู กอดกันนะตามธรรมเนียม
ที่รักเขาเข้ามากอดกอดกันไว้ ก็กอดกันนะดียังไงจะได้รู้ถ้าไม่รู้จะได้เข้าใจ กอดกันนะเราเป็นคนไม่
แพ้ไม่ต้องแงปีกันไว้

น่ารักอยู่เหมือนกันนะ กอดกันไว้กอดกันไว้ น่ารักตรงไหนคะคุณพี่คะ มันตัวเงินตัวทองนะคะคุณพี่ นี่

แต่ความน่ารักของการกอดกันมันดูมุ้งมิ้ง
มันดูอบอุ่นให้พลังกายพลังใจกันดีเหลือ

จริงแล้วเนี่ยนะมันก็คือตัวเงินตัวทองตัวผู้
ที่อาจจะปลื้มชื่นชอบตัวเมีย
มันก็เลยจะเข้าไปแสดงความรัก
แต่เจ้าตัวเมียเนี่ยอาจจะแบบไม่ยอม
ไม่ได้หรอกมันโจ่งแจ้งนี่มันถนนอายเขา
ไม่ได้ไม่ยอมก็เลยยืนกอดกันได้เท่านั้น
จะร้องเพลงโน่นนกเขากรูจุ๊ก
จุกกรูดกมันเฝ้าดูหาชูมัน

ลองดูกลางถนนตรงนี้เลย
มาร้องกันกลางแจ้งแบบนี้เลยเหรอคะ

แต่เอาแบบนี้เล่าให้ฟังแบบนี้
พฤติกรรมลักษณะแบบนี้บางทีมันไม่ใช่ว่ามันรักกันนะ

คนเราก็มองไปก็แล้วแต่ถ้า
ว่ามันกอดกันไงแต่ถ้าคนเชี่ยวชาญเนี่ยเขาจะรู้

สารคดีสัตว์โลกน่ารักก็จะเห็นนะ
วิถีชีวิตสัตว์แต่ละชนิดมันก็จะมีพฤติกรรมต่างกันไป